เปิดค่ายเป็นของตัวเองแล้วนะคะ
ได้สำเร็จอันนี้ยินดีด้วยนะคะในงานค่ะจริงจริงอะ
เพื่อนซีอย่างคุณหญิงรัฐาต้องมาร่วมงานด้วยนะเพราะว่าเป็นหนึ่งในเทรนเนอร์ของโปรเจกต์นี้
แต่ด้านเกิดอุบัติเหตุในกองถ่ายค่ะล้มหัวฟาดพื้นคุณผู้ชม
วันก่อนเรารายงานข่าวไปแล้วเรื่องนี้ ใช่คุณหมอเลยขอต้องสั่งดูอาการนะ
ขอสี่สิบแปดชั่วโมงขอดูอาการหน่อยแกงส้มบอกว่าในวันที่เกิดเหตุนะ
เจ้าตัวรู้สึกกังวลมากเลยเพราะว่าหญิงนะไม่มีเลือดออกมา
ซึ่งก็มีความอันตรายมากกว่าด้วยตอนนี้ค่ะคุณหญิงรัฐาไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ

คือเราไม่คิดว่าเขาจะเจ็บไงแต่เฮ้ยพอเขานิ่งปุ๊บเอาละเฮ้ยมันเรื่องใหญ่แล้ว
เขาก็นิ่งไปเลยจริงจริงแล้วเขาแบบคือเขาไม่ได้สลบนะแต่เขาแบบ
เขาเอามือกุมหัวแล้วเขาก็แบบไม่ลุกอะพอไม่ลุกเนี่ยเคยรู้แล้วว่าแบบโอ้เจ็บแน่
นี่เช็คแล้วเรียบร้อยนะครับก็คือพี่หญิงไม่เป็นอะไรนะครับ
คุณหมอบอกว่ากลับบ้านได้แล้วก็ไม่ได้มีกระทบกระเทือนทางสมองอะไรนะครับผม
ไม่มีเลือดออกในสมองก็ถือว่าสามารถกลับมาสร้างเหมือนเดิมได้แน่เร็วนี้
แน่นอนนะคะได้เห็นผลงานคู่กันอีกแน่นอนนะ
ใช่แล้วคุณหญิงเองก็บอกว่าไม่เป็นอะไรหายห่วงแล้ว
ตอนนี้เธอพักรักษาตัวอยู่ที่บ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ